ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่เขาค้อเพชรบูรณ์
เพราะว่ามีก๊าซแอมโมเนีย
รั่วไหลจากโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่ง

เป็นสิ่งที่ใช้ในอุตสาหกรรมพวก

แช่เย็นไอศครีมต่างนะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งอพยพประชาชนในพื้นที่
รอบรัศมีหนึ่งกิโลเมตรออกจากพื้นที่
แล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่สวมชุดป้องกันในการใช้สารเคมี
ไปฉีดสกัดแอมโมเนียเหล่านี้นะฮะ
ท้ายสุดสามารถที่จะควบคุมเหตุได้เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมไปดูช่วงของการควบคุมสารเคมีนี้กันนะครับ
แต่ว่าช่วงเวลาในการควบคุมเหตุนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะที่เข้าไปในการระงับเหตุครั้งนี้

ถึงกับสลบเลยนะฮะหมดสติเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่คนอื่นต้องรีบนำตัวออกมาปฐมพยาบาล
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาค้อนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วปฏิบัติการครั้งนี้
มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
หลังจากที่สารแอมโมเนียมันรั่วไหลออกจากโรงงานน้ำแข็งแห่งนี้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนได้สั่งกันประชาชน
ที่ไม่มีชุดป้องกันเข้าไปในพื้นที่โรงงานโดยไม่จำเป็น
รวมถึงถ้าในส่วนของเจ้าหน้าที่เอง
ถ้าไม่ได้ใส่ชุดป้องกันก็ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าการเข้าไปฉีดสารเคมีในการสกัดสารแอมโมเนียเนี่ย
มันต้องทำด้วยความชำนาญและความเชี่ยวชาญนะครับ
เมื่อวานนี้ไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่ง
มันเกิดขึ้นของการลั่วไหลของสารแอมโมเนีย
ตั้งแต่ช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงครึ่ง
โรงงานเขาพยายามแก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวเองก่อนหน้านี้นะครับ
ด้วยการปิดวงปิดวาว
แล้วก็ไปดูถังบรรจุก๊าซแอมโมเนียอันไหน
ที่มันเกิดการรั่วไหลนะครับ
แต่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้
ก็มีความจำเป็นต้องใช้น้ำยาเคมีฉีด
เพื่อลดการแพร่กระจายของก๊าซ

ป้องกันและบรรเทาสารภัยจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ประเมินสถานการณ์
แต่ทีนี้ครับช่วงของการประเมินสถานการณ์
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ

ก็เข้าบัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเองเลย
สั่งปิดพื้นที่ปิดกั้นถนน
และต้องเคลื่อนย้ายอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
จากโรงงานแห่งนี้นะต้องออกไปให้หมดเลยนะครับ
จากนั้นก็ได้มีการให้สัมภาษณ์
บอกว่าปริมาณแอมโมเนียมันมีมากถึงสองตัน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปในพื้นที่ภายในโรงงาน

คือต้องรอก่อนรอประเมินสถานการณ์ของปริมาณแอมโมเนีย
แล้วก็ต้องรอให้ปริมาณแอมโมเนียที่มันอาจจะสลายไปในอากาศ

ต้องใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำสกัด

คือต้องใช้น้ำครอบสารไว้นะคุณนะ

โดยสามารถควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้
แล้วก็จะปล่อยให้ระเหยเจือจางไปในอากาศ
พร้อมกับอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง
ไปอยู่ที่วัดแคมป์สนชั่วคราวนะครับ
เหตุการณ์มันก็ต้องดำเนินมาต่อเนื่องนะครับ
กลางดึกที่ผ่านมามีฝนตก
ฝนเนี่ยลงมาช่วยเหมือนกันนะคุณนะ เออ ทำให้แอมโมเนียที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยนะ ฮะไม่ฟุ้งกระจายไปมากขึ้น เออมาชะล้างพวกแบบสารเคมีต่างๆพวก เออ ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะครับ
พอช่วงเช้าวันนี้เองเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อม
ภาคที่สามกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม

โดยตรวจวัดระดับความเข้มข้นของแอมโมเนียในอากาศ

ซึ่งจะต้องมีระดับความเข้มข้นเฉลี่ยไม่เกินค่ามาตรฐาน
และต้องให้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้เก็บตัวอย่างและแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำนะฮะส่งไปตรวจวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นก็ตรวจวัดปริมาณโดยรอบโรงงานแล้ว
ไม่พบว่าเป็นอันตรายแล้วนะคุณนะ
ก็คือพบว่าปกติแล้วนะครับ ค่ะ
ทางด้านของนายอำเภอเขาค้อนะครับในอำเภอภาคภูมิภูมิ
ก็เปิดเผยนะครับว่าจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากอุตสาหกรรมจังหวัด
เข้ามาตรวจสอบโรงงานน้ำแข็งอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากไม่พบว่ามีอันตรายก็ต้องพิจารณากันสักนิดหนึ่ง
เรื่องของมาตรการในการป้องกันเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

จะต้องมีการตรวจมาตรฐานให้เสร็จสิ้น
ถึงจะอนุญาตให้เปิดดำเนินการได้ต่อนะครับ
พร้อมจะเสนอให้เพิ่มมาตรการเข้มข้นในการตรวจสอบโรงงานน้ำแข็งทุกแห่ง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนะครับ
ล่าสุดตอนนี้นะฮะก็สามารถที่จะให้ประชาชน
เดินทางกลับเข้ามาอาศัยที่บ้านเรือนของตัวเองได้ตามปกติแล้วนะครับ
เพราะว่าโดยรอบโรงงานน้ำแข็งจะมีบ้านเรือนในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรรอบโรงงาน
ก่อนหน้านั้นสั่งอพยพย้ายออกนะครับ
แต่คราวนี้ก็สามารถที่จะเดินทางกลับเข้ามาสู่พื้นที่ได้แล้วนะฮะ
ส่วนสาเหตุทางเจ้าของโรงงานเปิดเผยนะครับ
เกิดจากวาวของถังเก็บแอมโมเนียลูกที่หนึ่ง
ซึ่งมีปริมาณกว่า สองพัน กิโลกรัมหรือ สอง ตันเกิดชำรุด
ทำให้ไม่สามารถปิดวาวได้
และหลังเกิดเหตุก็ได้ระบายแอมโมเนียด่าง
ลงสู่บ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานเรียบร้อยแล้ว
โดยใช้กรดเกลือไปเจือจางให้เป็นกลาง

หรือว่าจะมีกลิ่นแอมโมเนียฟุ้งกระจายต่อไปอีกนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด
เพราะว่าแอมโมเนียเหล่านี้มันอันตรายอย่างมากเลยนะฮะ
ถ้าสูดเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาเจียนแน่นหน้าอกนะฮะช็อกหมดสติได้
ถ้าโดนผิวหนังผิวหนังไหม้โดนตานี่ตาบอดเลย
เมื่อวานมีคนในโรงงานที่เจอสารเคมีถูกผิวหนัง

ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไประงับเหตุนะครับก็หมดสติไปเลย
ใช่ค่ะส่วนชาวบ้านที่เขาอพยพไปอยู่ที่วัดแคมป์สนเนี่ยคือ
ก็สามารถย้ายกลับเข้ามาในพื้นที่ได้ตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ